หลายคนบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
เรื่องของเรื่องมันคือพิธีกรรมที่สำนักสำนักหนึ่งของอาจารย์ดวงแก้วเนี่ยค่ะ

บางคนก็ยกมือปัดซ้ายปัดขวาบางคนพนมมือเฉย

ลักษณะคล้ายเหมือนกับเข้าทรงหรือว่ามีองค์ ลงอะไรแบบนั้นไหม? อ่า
บางคนบอกเหมือนของขึ้นเหมือนเข้าทรง
แต่ทางสำนักเขาบอกไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่การเข้าทรง
ห้องนี้เป็นห้องสี่เหลี่ยมของสำนักแห่งหนึ่ง

อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้วค่ะ
คลิปนี้เนี่ยติดแฮชแท็กเอาไว้ว่า
เปิดบุญประกาศคุณพระรัตนไตร
การเคียงจิตของมิติทิพย์แสดงออกต่างกันไป

บางคนบอกบางคนก็เหมือนตีกลองอยู่
ทีมข่าวเราเลยบอกอะไหนขอลงไปดูหน่อย
อันนี้ไงท่านี้เหมือนตี ตีกลองสองด้านอะนะเออเหมือน
เออทีมข่าวเลยบอกขอลงไปดูหน่อยซิ

ก็เจอจริงนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะกัน

งานเปิดบุญเปิดจิตเปิดยานเปิดทรัพย์เปิดบารมี

พระพุทธรูปปางต่างเรียงรายอยู่เต็มเลยนะคะ

เขาจะจัดวางพระพุทธรูปสลับด้วยโถที่ลักษณะโปร่งใสค่ะ
ด้านในบอกว่ามีการบรรจุพระธาตุ
จะมีเขียนรายละเอียดไว้ที่ผนัง
ลับกันกับพุทธรูปและที่ผนังก็จะมีรอยพิมพ์นิ้วมือนิ้วเท้า
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นของอาจารย์ดวงแก้ว
แต่ว่าไม่ได้มีตู้เปิดรับบริจาคอะไรเลยนะคะด้านในตรงนี้
ได้คุยกับคุณรัตนวัลหรือคุณวินะคะคนที่ดูแลที่นี่เขาบอกว่า
เมื่อประมาณห้าหกปีก่อนเนี่ยเธอเคยป่วย
นอนติดเตียงอยู่โรงพยาบาลเกือบสามเดือน
บอกว่าเป็นอาการที่คุณหมอวินิจฉัยไม่ได้

จนกระทั่งพี่สาวแนะนำให้รู้จักอาจารย์ดวงแก้ว
ให้ฝึกทำสมาธิสวดพระรัตนสูตร

พี่ใช้ชีวิตเดินเหินได้ตามปกติ
เหมือนไม่เคยนอนติดเตียงมาก่อนเลย
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกด้วย
พี่เธอพี่บอกเลยนะว่าอาจารย์ดวงแก้วเนี่ยนะ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าสำนักหรือว่าเจ้ารัฐธิอะไรนะ
แต่เป็นแค่คนที่แนะนำให้ฝึกจิต

ให้เข้าถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาด้วย
เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การหลอกลวงแน่นอน
เพราะไม่เคยมีการเรียกรับเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียว
ซึ่งตัวของอาจารย์ดวงแก้วเนี่ยเจ้าตัวอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
แต่ก็จะมีการเดินสายนี่นี่คืออาจารย์ดวงแก้ว

ก็จะมีการเดินสายพบปะลูกศิษย์ลูกหาทั้งที่สะแก้วปฐุมธานีนครราชศรีมาหรือแม้กระทั่งกรุงเทพ
เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์พบปะลูกศิษย์ลูกหา
โอ้โหจากหนองบัว ลำพูไปหลายจังหวัดนั่นน่ะนะขี่มา ใช่
ใช่ขี่แบบบอกแล้วเดินซ้ายอะ

ได้คุยกับนายธนโชธนะหรือว่าคุณตีค่ะศิษย์เอกของอาจารย์ดวงแก้วเลย
เขาบอกรู้จักอาจารย์ดวงแก้วเมื่อสามปีก่อน
ไปสำนักปฏิบัติธรรมแล้วมีอาจารย์เนี่ยมาทักเขาว่า
คนที่บ้านป่วยใช่ไหมและให้พระธาตุมาสามองค์
ลักษณะสีเขียวมรกฏให้เอาไปชงน้ำดื่มให้คนที่ป่วยกินแล้วจะหาย
เขาบอกว่าก็เลยเชื่อเชื่อในอาจารย์ดวงแก้วก็ฝึกปฏิบัติ
กลายเป็นคนที่สามารถถึงขั้นถ่ายทอดหรือรักษาคนอื่นต่อได้ด้วยนะคะ
เราก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วแนวทางการสอนคือสอนอะไรเหรอ
ที่บอกว่าอาจารย์ดวงแก้วสอนสอนเนี่ยสอนอะไรกัน
เขาบอกว่าก็สอนตามหลักพระพุทธศาสนานั่นแหละใช้
พระรัตนไตรไงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แต่มีเพิ่มมาอีกสามคือพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็ผู้มีพระคุณ
แล้วเอาทั้งหกสิ่งนี้มารวมเป็นหนึ่งแล้วก็ฝึกจิต
ท่องบทสวดสันเสริญพระรัตนาไตรตามบทสวดปกตินี่แหละ
แต่บทสวดเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาบาลีถูกถอดออกมาเป็นคำแปล

เขาบอกว่าคลิปนี้เรียกว่าเคียงจิต ลองไปดูนะคะ อืม เขาป่วยพอเสร็จเขาป่วยปุ๊บเราก็อยากจะให้เขาเขาเรียกอะไรนะ คือปฏิบัติให้สภาวะใจมันนิ่งสงบไม่ต้องไปคิดมากกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ป่ะ เพราะว่าพอเวลานั้นมาปุ๊บเราก็ดันดันให้เขาให้เขาปฏิบัติ
แล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ผมเองก็ประสบปัญหาเหมือนกันอาจารย์ก็
ถึงเวลาแล้วที่พี่ศรีจะต้องปฏิบัติด้วย อะแต่ก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะคะว่า
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนอันนี้เขาบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเรียกว่าเคียงจิต
ไม่ใช่ของขึ้นไม่ใช่ของเข้าไม่ใช่ร่างทรง ครับ

เรียกชื่อเฉพาะนี้เคียงจิต ครับ เออ เคียงจิต
การรักษาทางการแพทย์หรือทางความเชื่อก็สุดแท้แต่
ก็ลองดูตามความเหมาะสมนะฮะ แล้วแต่ อืม